แปลกที่นี่นะ ออกปลีออกดอกมาแค่ปีละหนเท่านั้นเอง

นี่ไปที่บ้านของคุณทวดดีฟูเชื้ออายุเก้าสิบปีอยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะ
พามาดูต้นกล้วยตัวนี้ต้นนี้นะคะเรียกว่ากล้วยผาหรือกล้วยป่าภูเขาค่ะ
ว่ากันว่ามันเป็นกล้วยหายากนะกว่าจะแทงช่อแทงปลีออกมาต้องรอถึงสามปีเลยค่ะ
ซึ่งลักษณะของต้นกล้วยต้นนี้มันจะคล้ายๆปาล์มแชมเปญคือโคนต้นจะใหญ่ แล้วปลายยอดเนี่ยมันจะแหลมๆนะคะ อืม
แต่เวลามันแทงปลีแตกดอกออกหน่อมาแล้วเนี่ยมันจะออกมาแค่ช่วง สองถึงสาม เดือนเท่านั้นเอง ครับ
แต่ว่าผลของการรอคอยเนี่ยก็ทำให้เราชื่นอกชื่นใจเพราะว่ามันก็สวยงามด้วยและผลก็ยังทานได้จริงๆนะคะ
ส่วนการเพาะขยายพันธุ์เนี่ยก็จะเอาผลกล้วยที่สุกแล้วเนี่ยไปเพาะเท่านั้นไม่สามารถที่จะตัดหน่อเหมือนกล้วยพันธุ์อื่นๆไปปลูกได้

ก็เลยถือว่ามันหายากด้วยแล้วก็ใช้เวลานานกว่ามันจะแตก แตกหน่อใหม่ออกมาแบบนี้
เอามาฝากกันดูนะเป็นเรื่องที่แปลกหูแปลกตาเหมือนกันเผื่อว่าใครไม่เคยเห็นจะได้ไม่ต้องฮือฮามากว่ามันเป็นกล้วยอะไรนะ